คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องราวของเกษตรกรที่สตูลกันหน่อย
เขามีสวนยางอยู่สิบไร่แหมปลูกยางราคามันก็ไม่ค่อยดี
ทำยังไงดีจะทำให้อยู่รอดต่อไป
เขาเปลี่ยนจากการทำสวนยางไปทำเป็นไร่ส้มโชกุล
คุณผู้ชมเชื่อไหมจากรายได้สามแสนต่อปี
เป็นหนึ่งล้านบาทต่อปี
เพิ่มขึ้นเท่าไหร่กว่าเท่าตัวนะ
เป็นหนึ่งล้านบาทต่อปีเขาบอกว่าโอ้โหลุงนี่ปลูกมาตั้งนานแล้ว
และส้มโชกุลนะกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเพราะคนเนี่ยรักษาสุขภาพกันมากขึ้นนะครับ
เกษตรกรท่านนี้คือคุณจำเนียนสุขผอมครับ
อายุห้าสิบแปดปีครับเป็นชาวบ้านหมู่หกนะตำบลป่าแก่บ่อหินอำเภอทุ่งว่าที่สตูล
ก็บอกว่าปีที่ผ่านมานะฮะส้มเนี่ยให้ผลผลิตปีแรก
ตอนแรกยังไม่เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคเท่าที่ควร
แต่ปีนี้ผลผลิตมันเกินคาดมีความต้องการของตลาด
ในพื้นที่ทั้งต่างจังหวัดเยอะแยะมากมาย
คัดส้มเนี่ยเขาคัดกันเป็นสามเกรด
เกรดที่หนึ่งผลใหญ่สุดราคาขายส่งกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท
เกรดที่สองผลขนาดกลางกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท
ส่งกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทเขามีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม

นะความได้เปรียบของส้มโชกุล
ของลุงจำเนียนเขาก็บอกว่าคือความสดความสดของเขาคือจะมีความหวาน
ปนเปรี้ยวเล็กที่ปลายลิ้นนะคุณผู้ชมใครเคยกินคงจะทราบดีครับ
ฉ่ำของเนื้อส้มนะฮะและที่สำคัญตอนนี้เขาบอกว่า
พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปรักสุขภาพต้องมาก่อน
ชอบกินผลไม้ที่มันให้ประโยชน์กับร่างกาย ลุงจำเนียนก็เลยลดการใช้สารเคมีให้มากที่สุด
แล้วก็ใช้ที่มันแบบว่ามีผลกระทบกับผู้บริโภคน้อยที่สุดนะฮะ
ขณะที่เขาใช้วิธีการกำจัดแมลงวันด้วยทางธรรมชาตินะฮะใช้วิธีธรรมชาติล้วนๆเลยนะฮะ
แล้วก็การกำจัดศัตรูพืชเนี่ยนะเช่นใช้กาวดักแมลงใช้ไฟล่อแมลงนะ
แมลงมันหล่นในน้ำอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ผิวส้มของลุงนะ
เขาบอกว่าแต่ก่อนมันอาจจะไม่สวยตอนนี้มันจะสวยแล้วนะ
เนื้อในมันก็สวยแล้วก็ปลอดภัยนะฮะสามารถเก็บกินได้ในสวนได้เลยนะฮะ
คือใช้วิธีธรรมชาติเนี่ยเปลือกส้มอาจจะไม่ได้สวยเหมือนวิธีแบบใช้สารเคมีไง
อาจจะมีตะปุ่มตะป่ำบ้างอะไรบ้างแต่ว่าข้างในมันสวยแล้วมันจะปลอดภัย
มันไม่มีสารเคมีนะฮะส่วนผลผลิตเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นะ
แม่ค้ามารับซื้อถึงสวนเลยนะผลผลิตออกสู่ตลาดกว่าสิบตัน
รายได้กว่าหนึ่งล้านบาทเทียบกันทำยางพาราสวนยางสิบไร่
รายได้สามแสนบาทตอนนี้ปลูกส้มสิบไร่หนึ่งล้านบาท
ใครจะไม่ทำบ้างนะฮะถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวไป
จะไปชมสวนของคุณลุงเขายินดีนะในอนาคตจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เชิงเกษตรให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าไปชมไปชิม
เด็ดผลส้มกินถึงในสวนเลยแล้วก็ไปถ่ายรูปได้
ในสวนของคุณลุงจำเนียนเลย ไปที่เดียวนี่ one stop service เลยนะ
โอ้โหรายได้เป็นล้านอันนี้ก็น่าทำนะฮะ
ไปเที่ยวไปแชะไปชิมไปถ่ายภาพไปทุกอย่าง